ส่วนที่เอกวาดอร์เองก็เผชิญกับเหตุแผ่นดินไหว
ถ้าตามเวลาในท้องถิ่นก็ตรงกับช่วงเช้าวันนี้

ก็ค่อนข้างที่จะมีความเสียหายหนักอยู่พอสมควรค่ะ
ทางการเอกวาดอร์ก็ระดมกำลังทหารกว่าหมื่นนายลงพื้นที่

ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คนและบาดเจ็บอีกกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
นายคอเก้กลาสรองประธานาธิบดีเอกวาดอร์
บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง
ที่เกิดขึ้นช่วงชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก

เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย เจ็ดสิบเจ็ด คนแล้ว
และยังมีผู้บาดเจ็บอีกห้าร้อยแปดสิบแปดคน
อีกทั้งยังคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
น่าจะเพิ่มขึ้นอีกในพื้นที่ประสบภัย
ที่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปถึงได้
แต่ก็ขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบ
หลังมีรายงานว่าเกิดความวุ่นวายตื่นตระหนกกันในบางพื้นที่ค่ะ
ทางการเอกวาดอร์ประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ หก จังหวัดที่ประสบภัย
และระดมกำลังทหารกว่าหมื่นนาย
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินอีกหลายร้อยนายลงพื้นที่กู้ภัย
แรงสั่นสะเทือนนั้นได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
มีทั้งอาคารบ้านเรือนประชาชนทางด่วนสะพานอีกหลายแห่งที่พังถล่มลงมา
รวมถึงไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ก็ถูกตัดขาด
แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด นี้เกิดขึ้นนอกชายฝั่งเมืองมุยสเน่
ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศออกไปราว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร
เมื่อช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่น
หรือช่วงวันนี้เวลาประมาณหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีตามเวลาในบ้านเราค่ะ
ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดของเอกวาดอร์
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา
ขณะที่ประชาชนในภาคเหนือของเปรูที่อยู่ติดกับชายแดนเอกวาดอร์
ก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นได้
ต้องเร่งออกมาจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตในเปรูนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ขึ้น
ทางศูนย์เตือนภัยซึนามิในมหาสมุทรแปซิฟิก
เตือนว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดคลื่นซึนามิสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร

ทางการจึงต้องเร่งสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ชายฝั่ง
แต่ล่าสุดทางศูนย์ก็ระบุแล้วว่าความเสี่ยงที่จะเกิดคลื่นซึนามินั้นผ่านไปแล้ว
ประชาชนสามารถเดินทางกลับเข้าบ้านเรือนได้
ส่วนทางด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำเปรู
ซึ่งมีอนาเขตรับผิดชอบครอบคลุมไปถึงเอกวาดอร์ด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
และจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไป
ถ้าหากมีคนไทยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นค่ะ